ผู้ชายคนหนึ่งถูกตำรวจรวบตัวได้ที่สนามบินดอนเมือง
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายธนนัทสิริปิยพรอายุสี่

เสียท็อปยิ้มร่านอนคุกนอนหรือเปล่ายังไม่รู้เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ
แต่ที่แน่ก็คือโดนรวบตัวแล้วค่ะ
หลังจากเดินทางกลับจากฮ่องกงจำได้

นะคะตอนที่เขาอยู่ที่ฮ่องกงแล้วบอกเดี๋ยวเขาจะกลับมาชี้แจงตอนกลับมาถึงเมืองไทย กลับมาปุ๊บตำรวจรอปั๊บเลยค่ะพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองอ่า
ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าสามทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยได้รับแจ้งว่าผู้ต้องหาในหมาย
จับตามหมายจับเดินทางมาทราบชื่อก็คือนายธนนัทนี่แหละ
เป็นบุคคลตามหมายจับระหว่างพิจารณาสารแขวงพระนครเหนือ
ข้อหากระทำความผิดฐานพระราชบัญญัติ

เป็นผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
โดยเสียท็อปเนี่ยเรียกเสียท็อปแล้วกัน
คนจะได้คุ้นชื่อกันเสียท็อปเป็นข่าวเป็นคราว
คนรู้จักเขาจากกรณีเรื่องของการเบี้ยวงานแต่ง

เจอผู้หญิงวันเดียวขอแต่งงานเลย

หลังจากนั้นสองเดือนจัดงานแต่งงานยิ่งใหญ่
ไม่ออกเงินสักบาท

ที่บุรีรำจนเป็นเรื่องเป็นราว
จนผู้หญิงเข้ามาขอหย่าแล้วเขามาเรียกร้องขอความเป็นธรรม

และอีกหลายอย่างที่ยังค้างค่าใช้จ่ายกันอยู่นะคะ
ท็อปเนี่ยเดินทางออกไปที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกงหกตุลาคม
ที่ผ่านมาทางสนามบินสุวรรณภูมิ
แล้วก็เดินทางกลับมาเมื่อคืนนี้เนี่ยหน้าตาแบบเนี้ยก็คุมตัวกันไปนะคะ
ไปฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกันหน่อย

ถามว่าออกไปได้ยังไงเพราะตอนนั้นยังไม่มีหมายจับ
เมื่อเขายื่นหนังสือเดินทางเข้าประเทศ
ทางเราก็ได้แสดงหมายศาล ของศาลแขวงพระนครเหนือนะครับดำเนินการ

ซึ่งพลตำรวจโทสมพงศ์บอกด้วยนะคะว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหาแล้วเนี่ย
คือไอ้คดีเช็คย้ำก่อนนะ
เขาโดนหมายจับที่โดนจับเนี่ยโดนจับตามหมายจับ
กรณีเช็คเด้ง คนละคนละประเด็น

อันนั้นก็มีเรื่องเกี่ยวกับเช็คเกิดขึ้นใช่ไหมแต่ยังไม่ใช่เช็คอันนั้นนะคะนี่เป็นเช็คเด้งที่เกิดขึ้นปี สองพันห้า
เขาไปตกลงซื้อขายคลินิกย่านสาธรณ์แปดล้านห้าแสนบาท
จ่ายเช็คแล้วเด้งเป็นคดีความขึ้นศาล
แต่เสียท็อปไม่ไปฟังคำพิพากษาเลยถูกสารออกหมายจับค่ะ
เขาให้การว่าเขาเคยเมื่อปีห้าเจ็ดเคยมีการตกลงซื้อขายคลินิกกันจริงนะครับ

เราก็มีการออกเช็คจำนวนแปดล้านห้า
แล้วตอนหลังไปเคลียร์ไงก็ไม่รู้มีการ ส่งมอบ
ยอมชดใช้ค่าเสียหายแต่ว่าไม่ไปคำฟังคำพิพากษา

และจากการตรวจสอบของทะเบียนประวัตินะครับ ซึ่งนาย นายท็อปเนี่ยก็เคย มีประวัติถูก จับ

เคยถูกถูกจับอยู่ครั้งสองครั้ง
ในเรื่องของฉ้อโกงแต่ก็เห็นว่ามีการ ต่อสู้คดี
หรือว่ามีการยอมความ
แถลงเสร็จค่ะเจ้าหน้าที่สตมก็คุมตัวเสียท็อป
ออกจากสนามบินดอนเมืองไปฝากขังที่สนดอนเมืองก่อนนะคะ

ไปถึงหลายคนคงอยากได้ยินใช่ไหม

กลับมาเหยียบถึงประเทศไทยปุ๊บ

กรณีที่เจ้าสาวที่ชื่อดาริน
ที่บุรีรำว่าถูกหลอกให้แต่งงานอะไรยังไงกันแน่ ไปฟังเลย ก็รู้อยู่แล้วครับว่า ว่าจะต้องมีเหตุการณ์นี้
เพราะมี มีคนแจ้งอยู่แล้ว เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ อ๋อมีคนแจ้งมาอยู่แล้วแปลว่าเราก็เตรียมใจเตรียมไว้เหมือนกันที่จะครับก็ก็รู้อยู่แล้วว่า
ยังไงเขาก็ต้องหาทาง เล่นงานเรา

เขาไม่ได้เสียหายอะไรกับเราสักบาท
ซื้อซื้อคลินิกเขาเขายังไม่ได้โอนให้เราเลย
ด้วยซ้ำแต่เขากลับเอา มาเล่นเป็นคดี
ก็เจตนาดูก็รู้อยู่แล้วครับว่าใครเจตนาเป็นยังไง พี่ท็อปยืนยันความบริสุทธิ์ใจไหมคะณตอนนี้ แน่นอน
ซึ่งเขาไม่ต้องรับผิดชอบเลยอยู่แล้ว
ไม่มีอะไรสักบาทที่เขาต้องรับผิดชอบ
แล้วก็ข้อเท็จจริงอะเราถูกหลอกให้แต่งงานไม่ใช่เขาเราหลอกเขา โอเคโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังคงคอนเซ็ปต์นะนิ่งนิ่มผมต่างหากที่ถูกหลอกให้แต่งงาน

เหมือนเขาไปโยงประเด็นที่เขาไปรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นแบบมีประวัติไม่ดีมาก่อน
เขาโดนหลอกพอรู้ความจริงก็เลยแบบเลิกกันอะไรแบบนี้นะ
แต่เขาบอกเขารู้ตัวอยู่แล้วแหละลงเครื่องมาโดนแน่
แล้วก็รู้ตั้งแต่ตอนเดินทางออกไปแล้วเนาะที่เป็นข่าวเป็นคราวกันไป
ทีนี้หลังเจ้าหน้าที่คุมตัวเสียท็อปฝากขังที่สอนอดอนเมืองค่ะ
มีผู้หญิงคนนึงปรากฏตัวมาเสื้อสีชมพูอมส้มคนนี้แหละค่ะ
เธอบอกว่าเธอชื่อว่าพัชระทันวิสิทธิ์ทองเมืองหรือน้าน้อย
เธอบอกว่าเธอเป็นน้าของเสียท็อปแต่ไม่ใช่น้าแท้นะ

พอดีแม่ของเสียท็อปโทรมาหาเธอบอกให้ช่วยไปดูลูกชายให้หน่อย
ที่สนดอนเมืองก็เลยรีบมา
เธอบอกตั้งแต่น้าเลี้ยงเขามาเนี่ยนะเขานิสัยดี
ไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะไปโกงใคร
ติดหนี้ก็คงจะมีเคลียร์เงินไม่ทันก็คงจะมีบ้าง
แต่เรื่องของการหลอกลวงเรื่องของการโกงน้าไม่เชื่อ
ก็มีการขึ้นไปพูดคุยกับเสียท็อปผ่านห้องขังนะคะ
บอกให้เสียท็อปใจเย็นเดี๋ยวจะไปคุยกับแม่ให้

จะนำตัวเสียท็อปไปที่สารแขวงพระนครเหนือดำเนินการ

คือเหมือนน้าเองก็ยังไม่ค่อยรู้ข้อมูลอะไรมากว่าตกลงแล้วเรื่องราวจริงเป็นยังไงกันแน่
เราเองก็รู้เท่าที่เท่าที่ได้ข้อมูลมาปะติดปะต่อนะคะ
เดี๋ยวรอดูก็แล้วกันนะแต่ที่แน่อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไป
เสียท็อปเองยังคงยังคงสุขุมยังคงนิ่งแล้วก็ยังคงยิ้มออก
ใช่ค่ะเขาบอกว่าก็ไม่รู้หรอกว่าวันนี้เขาจะได้ประกันตัวหรือเปล่า
เพราะว่าวันนี้วันศุกร์ด้วยส่วนใหญ่เวลาทำเรื่องมันนานมักจะติดเสาร์อาทิตย์ถูกไหม
แต่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรก็ถ้าได้ประกันตัวก็เดี๋ยวจะแถลงข่าวตอบทุกคำถามนั่นแหละ
จะแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองและจะฟ้องกลับ
ที่ทำให้เขาต้องตกในสภาพนี้ด้วย
ไม่รู้ว่าทำตัวเองหรือเปล่านะฮะก็ต้องรอกระบวนการของกฎหมายกันต่อไปนะฮะ ค่ะ